ลำไยหายทองคำผู้สาวขาเลาะยังไม่จบไม่สิ้น
ได้ออกมาพูดเรื่องราวว่าเอ๊ะ
เคยได้ควักเงินทำศัลยกรรมให้กับสาวลำไยนะคะ
รวมไปถึงถามหาถึงคุณประจักษ์ด้วยว่าตกลงจะเอายังไงกันดี
นี่แหละค่ะนางเกซินีน้ำเงินคือหนึ่งในทีมผู้บริหารค่ายเพลง
เขาบอกว่าเคยปั้นนักร้องสาวก็ออกมาเผยผ่านบันเทิงไทยรัฐ
ว่าถูกนายประจักษ์นวรัฐเจ้าของค่ายหายทองคำเรคคอร์ด
ทำผิดสัญญาใจกันค่ะพาตัวนักร้องดังไปเปิดค่ายใหม่
แบบไม่สนใจใยดีโนแคโนสนใดทั้งนั้นนะคะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยจดทะเบียนก่อตั้งค่ายกันมาด้วยกัน
หลังจากที่สาวลำไยโด่งดังปุ๊บขาดการติดต่อปั๊บเลยจ้า
รวมไปถึงเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยได้ค่าตอบแทนใดทั้งสิ้น
จากการออกงานของสาวลำไยนะฮะ
ทั้งที่ตัวเธอเองเนี่ยควักเงินเป็นแสนเลย
ให้กับสาวลำไยไปทำศัลยกรรมนั่นเอง
โดยการออกมาชี้แจงผ่านสื่อครั้งนี้ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้หวังอยากดังหรือว่าจะไปดิสเครดิตลำไยนะ
เพียงแต่อยากให้นายประจักษ์ผู้ดูแลเข้ามาหน่อย
เข้ามาเคลียร์ปัญหาที่มันคาราคาซังให้จบก็เท่านั้นเองค่ะ
จริงตัดคำว่าลำไยออกได้ไหมล่ะ
พี่ไม่ได้อยากเอ่ยลำไยหายทองคำ
พี่ไม่ได้มีประเด็นกับลำไยหายทองคำ
ลำไยเดินเข้ามาที่นี่ลำไยไม่ได้มีปัญหานะคะ
คนที่มีปัญหาคือประจักรชัยค่ะ
จมูกอะจำได้ว่าตอนน้องทำจมูกอะ

พอนานเข้าเขาก็จะเริ่มไม่เข้ามาหาเราเลย
เพราะว่ามันมีรายได้เข้าตัวเขาเองแล้ว

ไอ้ที่เคยคุยกันไว้ที่เคยตกลงกันไว้
คุณไม่เอาลำไยมาไม่มาบอกให้เราเปิดค่ายเพลง

เพราะเราไม่รู้จะเปิดไปทำไมค่ายเพลง

ก็มาเซ็นเอกสารกันให้ถูกต้อง
ยังไม่พอแค่คุณเกซินีนะคุณ

เจ้าตัวเลยถือโอกาสเคลียร์ผ่านผู้สื่อข่าวชัดเลยนะครับ

คู่กรณีดูแลช่วยเหลือกันด้วยความเสน่หา

แล้วก็สาเหตุที่ตัวเขาออกมาจากบริษัท
เพราะว่าลำไยเนี่ยถูกชวนให้ทำสัญญาตั้ง
ปีเนี่ยซึ่งตัวประจักษ์เองบอกว่ามองแล้วมันไม่คุ้ม
เพราะว่าเวลาเนี่ยมันนานเกินนะคะ
เลยออกจากบริษัทคืนรถให้แล้วด้วย

เขาบอกเลยว่าอยู่ในระหว่างการรอเวลาที่เหมาะสม

เพื่อยุติเรื่องทั้งหมดให้เร็วที่สุดค่ะ